กลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ที่นครราชศรีมานะครับ
ท้องที่ของสพกลางดงได้รับแจ้งทางโทรศัพท์เป็นการแจ้งเหตุ
จากผู้ชายคนหนึ่งว่ามีศพหญิงสาวถูกทิ้งไว้ที่แถวสวนแก้วมังกร
ริมถนนสายบ้านปางอโศกวัด หลวงปู่กวักหมู่หนึ่งตะมนต์กลางดงอำเภอปากช่อง
เขาก็มาตรวจสอบเออพบศพผู้หญิงถูกทิ้งไว้จริงนะฮะลักษณะถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
หน้าผากขวาตาขวานี่บวมปิดมีรอยเขียวช้ำเต็มไปหมดหน้าอกก็มีรอยเขียวช้ำ
ศีรษะข้างหลังก็บวมปูดที่ขามีรอยถูกไฟไหม้ด้วยนะครับ
ตำรวจสพกลางดงก็ลองโทรไปหาคนที่แจ้งเหตุอีกทีหนึ่งตามเบอร์
เพื่อจะถามสาเหตุเพิ่มเติมปรากฏว่าทีนี้พูดจาแบบวกวน แล้วก็ตัดสายทิ้งไปนะครับ
และขณะที่กำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มาที่จุดเกิดเหตุนะครับพบว่าเป็นสามีของผู้ตายนะครับ
ผู้ตายชื่อนางสาวเกษรพุทธไทยสงฆ์อายุสามสิบสองปี แต่ว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นสามีสามีใหม่นะ
บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องนะว่าใครทำร้ายอะไรยังไง ตำรวจก็เอ๊ะชักสงสัย
ก็เลยเนี่ยฮะจับตรวจสอบปรากฏว่าที่หน้าอกมีรอยเล็บ แล้วก็ที่มือมีรอยบาดแผลครับ
ทีนี้ก็เลยต้องเอาตัวไปเค้นสอบสุดท้ายแล้วเขาสารภาพว่าเขาคือคนลงมือฆ่าภรรยาก็คือผู้หญิงคนนี้ของเขาเอง
เพราะว่าหึงหวงที่ภรรยาเนี่ยจะไปคืนดีกับสามีเก่าก็เลยทะเลาะกันนะฮะ
ผู้ชายคนนี้นะครับที่เป็นสามีที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยชื่อนายสุนทรนะครับ
บอกว่า ช่วงค่ำเมื่อคืนนี้นะครับคืนเมื่อวานนี้ได้ชวนผู้ตายคือภรรยาไปดื่มสุราในหมู่บ้าน
หลังจากนั้นก็ กลับมาถึงแถวแถวจุดเกิดเหตุเป็นสวนแก้วมังกรริมถนนสายบ้านปางอโศกวัดหลวงปู่กวักเนี่ยนะครับ
ก็ทะเลาะกันทะเลาะกันปัญหาเรื่องหึงหวงเรื่องเดิมเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาก็ตบหน้าภรรยา
แล้วก็ชกซ้ำไปอีกหลายครั้งจนนางสาวเกษรล้มลงจากนั้นก็กระทืบไปที่หน้าอก แล้วก็เห็นว่าแน่นิ่งไป ค่ะ
ก็เลยกลับบ้านไปนะกลับบ้านไปแล้วก็ลองย้อนกลับมาดูนะครับ
พบว่าอ้าวที่แน่นิ่งไปเนี่ยตายแล้ว ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเผาทำลายศพดีกว่า
ก็จุดไฟแชคเผาไปที่หมวกของผู้ตายแต่ทีนี้พอเริ่มเผาก็เริ่มรู้สึกกลัวความผิด
ไม่มีเชื้ออะไรเพียงพอเขาก็เลยขี่จักรยานยนต์
หนีไปหาเพื่อนแล้วก็ปรึกษากับเพื่อนแล้วก็ทำที
เป็นโทรไปแจ้งหมายเลขหนึ่งหกหกเก้าว่าพบศพคนเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
แล้วก็ย้อนขี่จักรยานยนต์กลับมาดูเหมือนกับว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตัวเองไม่ได้ทำแต่สุดท้ายแล้วตำรวจจับพิรุษได้นะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
จุดที่พบศพกับบ้านพักของผู้ตาย ซึ่งอยู่กับสามีใหม่เนี่ย
อยู่กันห่างแค่ห้าร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ไปเจอพ่อเลี้ยงของผู้ตายนะครับ
พ่อเลี้ยงบอกว่า นางสาวเกษร ผู้ตายเนี่ยกับสามีใหม่ทะเลาะกันบ่อย
ห้ามไม่ได้นะแต่ว่าลูกสาวก็ไม่เคยมาปรึกษาอะไร
ตอนเกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่บ้านแต่ครั้งสุดท้ายที่คุยกับลูกสาว
ลูกสาวบอกว่า ทนไม่ไหวนะไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว
อ่าแล้วก็ได้หนีไปพักอยู่กับสามีเก่าหนึ่งคืน อืม
แล้วเขามารู้ข่าวอีกทีนึงก็คือถูกฆ่าเสียชีวิตแล้ว
ผัวก็กินเหล้ามาก ก็ ไม่พอใจตีเมีย
ตอนนี้ผมจะให้ผมห้ามห้ามไม่ได้หรอก เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องผม
ตีกันบ่อยไหมคะคุณลุงโอ้บ่อยจะผมไม่อยากจะบอก
เขาไม่เคยพูดหรอกนะเขามีอย่างเดียวพ่อ
วันนี้เป็นขั้นสุดท้ายหนูซื้อเหล้ามาให้พ่อขวดใหญ่หนึ่ง
ก็ให้ผมกินพ่อต้องห่วงหนูนะ
คำนี้นะครับผมไม่รู้ แต่นี่มารู้ว่าตอนเขาตายนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับชาวบ้านในพื้นที่ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า
มักจะเห็นนายสุนทรสามีใหม่กับผู้ตาย ทะเลาะกันเป็นประจำ
โดยนายสุนทร จะชอบพกมีดติดตัวตลอดเวลานะครับแล้วเวลาทะเลาะกัน
ก็จะเอามีดมาขู่ภรรยาว่าจะฆ่าให้ตายทุกครั้งที่ผู้ตายถูกทำร้าย
เธอก็จะไปขออาศัยอยู่กับเพื่อนบ้านนะแล้วหลายคนก็พยายามเตือนว่า
อย่ากลับไปเลยกลับไปก็เจ็บตัว แต่เธอก็ไม่ฟัง
ก็กลับมาหานายสุนทรทุกครั้ง
หนูก็แหวกดูแต่หัวเขาก็มีแผลแล้วเขาก็ร้องไห้แล้วหนูก็ว่าเขาสอนเขาบอกว่าถ้าเขาตีถึงขนาดนี้จะไปอยู่เขาทำไมทำไมไม่กลับมาอยู่กับแม่เอาอย่างนี้ไหมว่าเดี๋ยวแม่จะพาไปหากำนันจะไปแจ้งกำนันไว้เดี๋ยวถ้าเกิดเอง
เป็นอะไรหรือเองตายขึ้นมาแล้วเองมาอยู่บ้านแม่เนี่ยเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนกันก็เลยว่าอย่างนี้พอบอกว่านี่อยู่บ้านด้วยลูกเด้อเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนพอหนูกลับมากลับมาจากทำงานตอนเย็นก็เขาก็ขนเสื้อผ้ากลับมาอยู่
เจ้านี้อย่างเดิมพอแผลหายก็กลับมาอยู่กับเขา
ว่างี้แล้วจะให้เราทำไงเราก็คิดว่าเออแล้วตะเวนตกรรม
ของเขานี่เขาทำมาแค่นี้
แต่ถ้าดูจากประวัติของผู้ตายนะฮะนางสาวเกษรเนี่ยต้องบอกว่าน่าสงสารมากนะครับ
เพราะว่าเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่ผู้ตายจะมีสามีใหม่
คือนายสุนทรผู้ต้องหาคนนี้นะ เคยถูกสามีเก่าเนี่ย
ที่อยู่ด้วยกันทำร้ายร่างกายจนแท้งลูกมาแล้วนะแล้วก็ถึงมาได้สามีใหม่
ปรากฏว่ามาได้สามีใหม่นะก็ถูกทำร้ายเป็นประจำอีก
แต่คราวนี้ถูกทำร้ายหนักถึงขั้นตัวเองเสียชีวิตเลย
ส่วนพ่อแม่แท้เนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุ
ของผู้ตายนะฮะเขายืนยันว่าที่เขาเคยอยู่กับภรรยาเก่าเนี่ย
แล้วภรรยาแท้งลูกเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
เขาไม่ได้เป็นคนทำนะครับเขายืนยันนะครับ
เป็นความเข้าใจผิดนะครับส่วนตัวเขากับนายสุนทรผู้ต้องหาก็เคยเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
แล้วที่เขาเลิกกับนางเกษรเนี่ยนางสาวเกษรเนี่ย
เพราะว่านายสุนทรผู้ต้องหานี่แหละที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันเนี่ย
โกหกนางสาวเกษรภรรยาของเขาในตอนนั้นว่าเขาเนี่ยไม่สบายสุขภาพไม่ดีอะไรพวกนี้
แล้วก็พาภรรยาเขาหนีไปนะแต่ก็มาอ้างกับเขาว่าภรรยาเนี่ยหนีตามเขาไปหนีตามนายสุนทรไปเอง
สุดท้ายในคืนก่อนวันเกิดเหตุนางสาวเกษรโทรมาหาเขาบอกว่าให้มารับหน่อย
มาขอพักอยู่ด้วยสักคืนหนึ่งบ่นว่าเบื่อแล้วก็มีปัญหากับนายสุนทร
เช้าวันเกิดเหตุนายสุนทรก็มาตามแล้วก็สัญญากับนางสาวเกษรว่า
กลับไปอยู่ด้วยกันจะไม่ทำร้ายอะไร แต่ที่สุดแล้วก็เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ค่ะ
เขาโทรศัพท์มาให้ไปรับเขา ไปหาเขา มาอยู่มาอยู่คืนเดียว
แล้วตอนเช้ามาก็มี หมู่พวกแฟนใหม่เขาอะ ชวนไปว่าพี่รับผิด
ชอบเองไม่ต้องกลัวไอ้นายไม่ต้องกลัวใครตี
ขึ้นรถเออบอกบอกให้แฟนตายอะขึ้นรถ
ก็ร้องไห้ไม่อยากจะไปเหมือนกัน พากันไปเนี่ยมาถึงบ้านแล้วเขามานอนว่ารำคาญ

เออรำคาญรำคาญพวกขี้เหล้าโอ้โหตายมึงไปอยู่กับเขามึง
มึงอยู่ได้มึงก็อยู่ไปถ้ามึงอยู่ไม่ได้มึงก็กลับมาเรียกว่าอย่างนี้ ตำรวจก็แจ้งสองข้อหานายสุนทรนะครับก็คือทำร้ายร่างกาย
จนถึงแก่ความตายแล้วก็ข้อหาเรื่องของการซ่อนเร้นทำลายศพนะฮะ